นะครับคนเข้าไปเดินห้างอยู่ก็เอามีดไปไล่แทงเขาแบบนี้นะครับแล้วคนโดนแทงเป็นถึงลูกชายของรองประธานสภาเทศบาลตำบลเสม็ดด้วย
นายวิทิตบุญเจืออายุ ยี่สิบสี่ ปีถูกตำรวจภูทรเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีคุมตัวไว้ได้
หลังก่อเหตุไปใช้มีดทำร้ายร่างกายนายวราวุฒิไทยเจริญอายุ สี่สิบสาม ปีครับ
เป็นลูกชายของนายประวิทย์ไทยเจริญรองประธานสภาเทศบาลตำบลเสม็ดจนบาดเจ็บ
เหตุเกิดภายในห้างสรรพสินค้าช่วงค่ำของเมื่อวาน
เมืองต้นก็ไปพบของกลางเป็นมีดปลอกผลไม้ยาวสักหกนิ้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุนะฮะอยู่ในสภาพคล้ายคนติดยาเมายาหรือว่าขาดยารักษาโรคประสาทไม่ยอมพูดจากับใคร
ทางด้านของนายวราวุฒิผู้บาดเจ็บก็บอกว่าก็ไปเดินเที่ยวห้าง
จู่ก็มีคนไปล็อกคอแล้วก็ใช้มีดแทงเลย เขาเองก็พยายามใช้มือปัดป้อง
แต่ก็บาดเจ็บไปบริเวณที่ไหล่ขวาแล้วก็ข้อศอกรวมทั้งศีรษะก็เป็นรอยถลอกด้วย
จากนั้นก็มีคนในห้างชาวบ้านก็ไปช่วยกันช่วยกันจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
พร้อมยืนยันบอกว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนนะครับ
ของอยู่ใช่ไหมหันไปเหมือนมีคนวางคนข้างหลังอะ หันไปจะล็อกคอ โดนตรงเดียวเปล่าทำไมเลือดเยอะ แขนแล้วก็หัว แทง แทงที่หัวด้วยเหรอ อ่า โอ้โหคนที่มาด้วยก็ตกใจ
คนโดนแทงยังนั่งคุยสัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่
คนโดนแทงก็เอาไอ้ญาติก็บอกเอาทำไมเลือดออกมาเยอะ

ด้านของตำรวจก็คุมตัวนายวิทิตไปที่โรงพักก่อนนะฮะไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะฮะ
แล้วก็เบื้องต้นก็ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ